สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองสนุกคึกคักจริงๆเลยนะ
ขอโพสต์ท่าถ่ายปฏิทินก่อน
เอ้าพอแล้ว มันใช่เวลาไหมเนี่ยสงสารตัวเอง คุณผู้ชมมากกว่า
เออเอาก็ว่ากันไปถ้าเรื่องของปฏิทินเดี๋ยวจะไปปรึกษากับทีมงานก่อนนะ ค่ะ
ว่าจะถ่ายรูปน้องใบตองออกมาให้ดูเป็น เป็นคน ท่าไหนดี
เราก็ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเราอยากจะ ถามคุณผู้ชมว่า เออ ว่า
ในช่วงปีใหม่แบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมอยากจะให้เราเนี่ย
แจกอะไรดีคืนกำไรให้กับคุณผู้ชมกันบ้างที่ติดตามกันมายาวๆตลอดทั้งปีเลย
บางคนบอกว่าอยากได้ใจเธอก็ต้องแลกเบอร์โทรนะจ๊ะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียง

เอาช่วงแรกแบบนี้ได้กลับมาในเบรกที่สองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูการแข่งขันหนึ่ง
โอ้โหเขารวมบรรดาสุดยอดลิงเอาไว้เลย
ลิงที่ว่ากินเก่งกันที่สุดทั่วประเทศไทยต้องมาลงกันที่นี่
เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าบรรยากาศการแข่งขันเป็นอย่างไรนะครับ

เหล่าบรรดาวานอนมากินกล้วยครับ
ลิงที่ไหนก็ต้องกินกล้วยแน่นอนลิงที่นี่ก็กินกล้วยเหมือนกันอ่า
มาดูมาดูกันหน่อยนะครับเป็นการแข่งขันพญาวานอนกินกล้วย
วิธีการก็คือเอาคนนี่แหละครับมาใส่หน้ากากลิง ให้เป็นลิง
แล้วก็กินกล้วยที่มีอยู่วางเอาไว้แบบนี้นี่แหละครับ
เป็นงานประเพณีชื่อดังของ ทางด้านจอมบึงเลยนะ
ที่จังหวัดราชบุรีเออซึ่งมีชื่อกิจกรรมของงานนี้ก็คือ
งานสักการะพระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่ ห้า สืบสารประเพณีของดีจอมบึง
ครั้งที่ สิบห้า ของจังหวัดราชบุรีนะครับ ค่ะ
นี่เหล่าบรรดาพญาลิง พร้อมอยู่แล้ว
ใส่หน้ากากแล้วก็เตรียมตัวจะออกตัวเพื่อจะวิ่ง เข้าสู่กล้วย ค่ะ
เดี๋ยวนะมีหน้ากากแล้วมีหางด้วยนะดิฉันเห็น
อ้าวแน่นอนมันจะได้เหมือนลิงที่สุดไง
แล้วเวลาเข้าไปกินทำยังไงนี่มีพญาลิงคนนี้ครับ
นายอำเภอบ้านบึง นี่มาทำท่าให้ดูว่าจะเข้าไปหากล้วยเนี่ยนะ
มันต้องมีท่าทางด้วยตามกติกาต้องทำแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แล้วที่มีนกหวีดเอาไว้คือเป็นคนให้สัญญาณครับ
พอเป่านกหวีดปื๊ดแบบนี้เหล่าบรรดาลิงที่พร้อมอยู่แล้วจ้า

แล้วกติกาก็คือกินกล้วยให้มากที่สุดจนกว่าเพลงจะจบ
โหเพลงนี้ประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ไม่ถึงชั่วโมงแหมนับเป็นนาทีเอา
คือพอเพลงจบปั๊บเนี่ยนะ
มาดูกันว่ากินกล้วยไปกี่ลูก

บางคนนี่นะไม่ต้องปอกเปลือกกินมันทั้งเปลือก

เดี๋ยวดูพญาลิงตัวนี้
โอ้โห กินยืดเลย โอ้ยมันจริงๆ โอ้ โฮ
กินไปแล้วก็ทำท่าลิงไปก็มีส่วนนี่

ครับแล้วก็ลีลาการกินก็อย่างที่เห็น
ลีลาการเชียร์ก็มันไม่แพ้กันนะครับ

แล้วสุดท้ายก็ได้ผู้ชนะไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่เขาสร้างสีสันภายในงาน
เพื่อเชิญชวนประชาชนให้ไปเที่ยวกันแล้วก็ของดีที่นั่นเขาก็นี่ก็กล้วยนี่แหละ
เออกล้วยหอมด้วยนะประเด็นคือกล้วยหอมเนี่ยลูกไม่ได้เล็กนะ
ลูกยาวเท่านี้แล้ว ต้องแข่งกินอืม
ก็ผู้ชนะเห็นเขาบอกว่า ได้กล้วยกลับไปอีกหลายเครือเลยนะครับ ค่ะ

เอาจริงกล้วยมันก็เป็นอาหารที่ทานง่าย

ใช่ถูกต้องนะคะเป็นหนึ่งกิจกรรมสนุก
แต่ว่ามีอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกสนานไม่แพ้กัน
งานนี้เนี่ยนะต้องใช้พละกำลังมากกว่าการกินกล้วยเยอะเลยนะคะ
แต่ว่าการละเล่นกิจกรรมพื้นบ้านที่เราจะพาไปดูเนี่ยนะคุณผู้ชม
มันทั้งสนุกมันทั้งมันมันทั้งเปียกมันทั้งลื่น
และมันทั้งอิ่มท้องด้วยไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมการละเล่นนี้นั่นก็คือการแข่งขันจับปลาไหล
คือกิจกรรมนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมของเทศกาลปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิ
จัดขึ้นโดยอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นั่นเอง
สุรินนี่ข้าวหอมมะลิเขาอร่อยนะ
มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาเข้าร่วมการแข่งขันมากมาย
คุณดูบรรยากาศการแข่งขันก่อนมันจะลื่นเละหน่อยนิดนึง
ใช่ผู้แข่งขันหลายรายก็รีบเร่งกันอย่างสุดพลัง

หาปลาไหลที่มันอยู่ในน้ำในโครนเนี่ยคุณ
บางคนจับปลาไหลได้แล้วเอ้าหลุดลงน้ำอีก แน่นอนล่ะมันลื่น
ก็ปลาไหลมันลื่นไงชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าปลาไหลนะคะ ครับ
เหนื่อยกันโหหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะ
หลังจากที่จับปลาไหลได้ก็ต้องเอามาใส่ลงในกระบอกไม้ไผ่
เนี่ยค่ะน้ำกระเด็นเซ็นกระจายกับคุณดูค่ะจับเจออะไรหรือเปล่า
เท้าเพื่อนหรือเปล่าดูดีๆนะคุณนะ ตายแล้ว แหม
ใจหายใจคว่ำกันหมดเลยสนุกสนานมากนอกจากการแข่งขันจับปลาไหลแล้วนะคะ
ยังมีการแข่งขันประกอบเมนูพื้นบ้านจากปลาไหลอีกด้วย
ต้มเปรตต้องมา ถูกต้องเมนูเด็ดๆมากมายก็คือหลามไหลใส่กระบอกไม้ไผ่
นี่ก็เด็ด ต้มเปรตปลาไหลอย่างที่คุณชนะบอกก็ต้องมี ครับ
ปลาไหลแดดเดียวก็มีสปาเกตตี้ปลาไหลผัดขี้เมา โอ้ยอันนี้ไม่เคยเจอที่ไหน
น่าจะเด็ดอยู่เอาปลาไหลมาทักทายกันแล้วนะคะ สวัสดีจ้า
และตัวนี้ก็จะกลายเป็นปลาไหลนึ่งมะนาวในที่สุดนะคะ แล้วหลากหลายเมนูคุณ
เมนูจากปลาไหลเขามีมากมายนะคะ และก็การแข่งขันทำเมนูจากปลาไหลเนี่ย ครับ
เขาไม่ได้จำกัดเวลาไม่ได้จำกัดเมนูแต่ว่าต้องเป็นเมนูที่ทำมาจากปลาไหลเท่านั้น
และที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นก็คือรสชาติต้องอร่อยด้วย
ไม่ใช่ว่าทำมาหน้าตาดีแต่ว่ากินไม่ได้เลย
อันนี้ก็ไม่ได้คะแนนเพราะว่าจะต้องทานได้จริงๆ
รสชาติดีจริงอร่อยจริงและสะอาดจริงนะจ๊ะ
แล้วอยากลองสักคำ ปลาไหลอะเหรอ โอ้ยบางคนก็ไม่ไหวนะ
ปลา ไหลอะ แต่ ว่ามันทาน ได้ จริง ๆ ค่ะ ก็ใช่ดิอ้าวคือ ไม่ เคยลองทานก็ไม่ น่า
ก็ยังไม่รู้ไงส่วนตัวผมยังไม่เคยทานปลาไหล เออ
อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติของปลาไหล่ต้ม เปรต ค่ะ
หรือว่าปลาไหล่ที่อยู่ใน เอ่อ ผัดเผ็ดปลาไหล
กระบอกไม้ไผ่ หลาม ไหล หลาม ไหล ใช่ไหม อะไรนะกระบอก ไม้ไผ่อะ เออ หลามไหลอะเออเป็นยัง ไง เออ
หลายๆคนที่เคยทานพวกเมนูจากปลาไหลอย่างเงี้ย
ลองส่งไลน์มาบอกกันหน่อยแล้วกันอยากรู้เหมือนกันว่า
อร่อยเด็ดขนาดไหนนะแต่ละคนที่เขาชิมเขาทานกันติดอกติดใจกันนะ
เขาว่ากันว่ารสชาติเด็ดนะแต่ ที่ผมไปทานมาแล้ว ใช่ อา
นี่เลยในช่วงตลอดกินคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ไปจ้า ไอ้มาไปเลย ไปกันไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี
พาไปร้านนี้นะครับร้านทาราบุรีเรสโตรองโอ้โหไปทานไปแล้วอร่อยมากๆ
แล้วที่พลาดไม่ได้คือนี่เลยปลาม้า ปลา ม้า อื ฮะ ปลาม้า ม้าไหน
ปลาหรือม้า ปลาหรือม้า ม้ารู้อะ ปลาม้า เขาบอกว่าปลาม้า
โอ้โหนั่งเถียงกันอย่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ได้ดู
ไม่ได้กินกันพอดีเพราะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมไปเถียงกับเขาหลังรายการลาม่า อะไรอะ
แล้วไปดูนี่รายการกันก่อนนะครับกับช่วงของตลอดกิน บอกว่าปลามา มา สนับสนุนโดยใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ ไฮ
เดอร์รุ่นพิเศษ สเทล โอ้ยคุณผู้ชมตั้งแต่เริ่มต้นผมพาคุณผู้ชมมาอิ่มบุญกันก่อนเลยนะครับ
นี่มาสักการะหลวงพ่อโตนะครับมาอิ่มบุญกันที่วัดป่าเลไล อิ่มบุญแล้ว
เดี๋ยวพาไปอิ่มท้องกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะไปพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ
อีซูซุ ดีแม็ก รุ่นพิเศษ Stealth ไม่รอช้าไปกันเลยครับ
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับร้านทาราบุรีนะครับที่เราจะมาตลอดกินกันในวันนี้
กับอาหารไทยแบบโบราณไปติดตามกันเลยครับในช่วงของตลอดกินวันนี้

ป้อมช่วยเล่าที่มาที่ไปของร้านหน่อยร้านเราเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย

เดิมที่มันเป็นทรงไทยแล้วเราก็เลยมาทำเป็นแนวโมเดิร์นผสมประยุกต์เข้ามาให้มันมันกลมกลืนกัน
ส่วนเรื่องของอาหารมันวางเรียงรายเต็มไปหมด

เปิดมาแล้ว โอ้โห อันนี้เป็นชื่อไข่ตุ๋นหม้อไฟนะคะ อ๋อ
ข้างในนี้ก็มีกุ้งมีหมู
โอ้โหไข่ตุ๋นหม้อไฟ หอมมาก
เนื้อมันเนี่ยนิ่มๆเด้งๆเหมือนคัสตาร์ดเห็ดหอมหอมมาก
ผมว่าเราคุยถึงตัวปลากันหน่อยดีกว่า
เพราะปลานี่ใหญ่มากนะปลากระพงทอดน้ำปลา
ค่ะ น้ำราดของเราเนี่ยเราจะทำด้วยสูตรพิเศษของทางร้าน
ครับ อืม หอม อร่อยไม่เหมือนใคร
โอ้โห กดลงไปมันกรอบมากเลยนะครับ
ขาดนี้ได้ยังไง
นี่ ตัวส่วนผสมของน้ำยำที่เราใส่ลงไปไม่
จะเป็นมะม่วงแครอทหอมแดง

อะ นี่

โอ้โหพอทานเข้าไปแล้วรู้เลยว่า
ตัวน้ำลาดเนี่ยพิถีพิถันจริง

ปลาที่คุณผู้ชมจะพลาดไม่ได้ไม่ใช่ปลากระพงนะ

นี่ปลาม้าต้มยำ

ถ้าช่วงไหนไม่มีปลาม้าสดเราก็งดขายปลาม้า
ตักนี่รู้เรื่องเลยนะว่าปลาม้าของพี่นี่สดมาก

อืม

ตัวต้มยำนะครับมันเผ็ดร้อนพอดี

เหลือนี่อีกอย่างหนึ่งก็คือปลาม้าทอดกระเทียม
อันนี้เหมาะมากที่จะทานกับข้าวสวยร้อนด้วยนะครับคุณผู้ชม
อันนี้ก็กระเทียมตำคกต่อครก

อืม ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็มันได้หลายคำเลย

แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเห็นแล้วแปลกตาดีจัง

มีอะไรโรยมาบนหน้าด้วยครับอย่างกับชีสเลยครับ
อันนี้เป็นมะพร้าวคั่วค่ะ

ตัวน้ำที่เป็นสูตรโบราณของเขา
แล้วก็โรยด้วย มะพร้าว คั่วโอ้โหหอมอร่อยฟินจุงเบย มะพร้าว คั่ว
เอาล่ะอยากจะมาทานกันแล้วใช่ไหมพี่ป้อมครับ
ช่วยบอกเส้นทางกับคุณผู้ชมหน่อยนะครับว่า

ร้านเหรอคะอยู่ด้านหลังมังกรสวรรค์นะคะ ครับ
อยู่เส้นทางไหว้พระเก้าวัดค่ะ อืม
จากปากซอยเนี่ยเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ
ร้านอยู่ด้านขวามาไม่ถูกยังไงโทรมาได้นะคะ
ที่เบอร์ ศูนย์สามห้า นะคะ
อีกเบอร์นะครับเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือครับ

ร้านจะปิดทุกวันจันทร์ค่ะ

เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าปิดสี่ทุ่มค่ะ

เอาล่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ป้อมมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ โอ้โหที่อำนวยความสะดวกให้กับเราในวันนี้นะฮะ ในช่วงของตลอด กินทั่วถิ่นไทยขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มน้ำสำราญกันที่ไหนนั้นติดตามให้ได้นะครับ